คุณผู้ชมคะเราคุยกันต่อเลยมาทางสสศิระค่ะ
เมื่อกี้เหมือนขยับอยากจะพูดอะไรเรียนยังไม่ถามเชิญค่ะ
คำว่าพูดเรื่อยเปื่อยเนี่ยนะครับ มันก็ต้องลองไปดูจริงๆนะครับ
ให้สังคมตัดสินนะครับว่าสิ่งที่เขาพูดกันที่บนบนเวที
แต่เวทีนะครับเป็นละเมิดสิทธิ์ของใครบ้าง ละเมิดจาบจ้วงใครบ้างนะครับ
และพูดคำหยาบคายอะไรบ้างนะครับมีเนื้อหาสาระอะไรไหมที่
มีการทุจริต ประพฤติมิชอบจนท่านนายกหรือท่านนายกทำ นะครับ
ผมผมฟังผมก็ฟังนะผมเป็นนักการเมืองเนี่ย
ก็ผมอยู่คณะกรรมการติดตามเรื่องการชุมนุมของพรรคพลังประชารัฐด้วย
แง่ของการเป็นในสภาอย่างเดียวนะคะขอหมวกพลังประชารัฐด้วย
ถ้าสมมุติคุณศิระบอกว่าอยู่ในชุดทำงานที่คอยเฝ้าดูการชุมนุมมีมีข้อไหนที่เป็นข้อกังขาที่อยากได้คำต
จากเขาที่สุดบ้างคะเรียนให้โอกาสในการถามเลยค่ะ ก็คือ
การชุมนุมเนี่ยเป็นกลุ่มกลุ่มไหนนะครับแล้วก็มีการที่เอ่อ
เรียกร้องอะไร นะครับแล้วก็จะบานปลายจะเป็นละเมิดอะไรบ้าง อืมอื
นะครับทำให้ เอ่อผู้มีผลกระทบไม่ว่าจะเป็นเอ่อ
สัญจรจราจรผู้ทำการค้าในย่านต่างนะครับ
ธุรกิจเขาพังยังไง เขาติดตามทุกมิติ นะครับ
ตรงนี้ครับผลกระทบของการชุมนุม นะครับ แล้วก็ละเมิดกฎหมาย ค่ะ
อะไรบ้าง นะครับแล้วก็ทำนะครับ สิ่งสิ่งที่รู้สึกกังขาที่สุด
สำหรับการชุมนุมของของกลุ่มผู้ชุมนุมคือเรื่องอะไรคะ
เป็นห่วงน้องที่ที่ ละเมิดกฎหมาย นะครับกฎหมายมี
เขาบอกว่าอ้างว่าชุมนุมตามรัฐมนูลมีสิทธิ์ เขาไม่ได้อ่านเลยว่า
หมวดสี่ ห้ามอะไรบ้าง ไม่ให้ละเมิดใคร นะครับ
ไปดูกฎหมายจราจรไหมกฎหมายพรบการชุมนุมไหม
ต้องไปดูด้วยนะครับแล้วบอกว่ากฎหมายเอ่อพอ
ถ้าอย่างนั้นไปดูหมวดสี่แล้วกัน ละเมิดสิทธิชนอื่นก็ไม่ได้
อืมอ่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมว่าไงคะ ครับอ่า
ในแง่ของรัฐธรรมนูญนะครับมันมีหลักการอยู่สามอย่างที่เป็นสาระสำคัญ
ของการมีรัฐธรรมนูญ หนึ่งกำหนดโครงสร้างการเมืองการปกครองของประเทศ
สองกำหนดความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันการเมืองต่างๆ และ สาม
เป็นข้อที่สำคัญที่สุดไม่อาจหลีกเลี่ยงได้คือ
คุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน คุณจะอ้างว่าโอเคมันมีหมวดหน้าที่นะ
จะมาคัดง้างกับหมวดสิทธิ อันนี้ผมว่ามันไม่ถูกมันแยกกัน
หน้าที่ก็คือหน้าที่สิทธิก็คือสิทธิเสรีภาพก็คือสิ่งที่มันพึงมีอยู่แล้ว
หน้าที่คือสิ่งที่ต้องทำ มันไม่ใช่มาขัดกันเองครับ ค่ะ
ในแง่ของการละเมิดกฎหมายเนี่ย คุณต้องดูก่อนว่ากฎหมายที่รัฐยัดข้อหาให้กับประชาชนที่ออกมาชุมนุมออกมาปราศัยเนี่ยมันได้สัดได้ส่วนหรือเปล่า
อยู่ๆพูดพูดพูดอย่างเดียว ไม่ได้ใช้ความรุนแรง ไม่ได้ยุยงให้ไปทำลายข้าวของหรือว่าทำร้ายใคร
อยู่ๆมายัดข้อหายุยงปลุกปั่น sedition หนึ่งมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก
แบบนี้มันได้สัดได้ส่วนไหม อยู่อยู่อย่างก่อนหน้านี้ครับ
พรกฉุกเฉินบอกว่ามาอ้างควบคุมโควิดแต่ก็เอาไป ใช้กับคนที่ออกมาชุมนุม
ที่ใส่แมสใส่อะไรอย่างนี้มันได้สัดได้ส่วนหรือเปล่า
คือการที่มันที่เราเรียกว่าเกิดความรุนแรงจริงมันคือจะต้องมีคนบาดเจ็บล้มตาย

แต่ตลอดครั้งที่ผ่านมาการชุมนุม
ไม่มีใครบาดเจ็บล้มตายจากการชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธนะครับ
นอกจากความรุนแรงที่มาจากฝั่งรัฐก่อน
หรือว่ามีมือที่สามที่แทรกเข้ามาจากไหนก็ไม่รู้

เพราะผมเป็นประธานกรรมการการกฎหมายการยุติธรรม
น้องก็เคยไปที่กรรมการผม

แล้วก็เป็นผู้ร้อง ก็ผมก็เชิญเจ้าหน้าที่ของ
รัฐมาว่าเขาทำเนี่ยทำตาม กฎหมายไหมรับผิดชอบไหมถ้าทำไปเป็นละเมิดน้องเขารับ
ชอบไหมปฏิบัติหน้าที่มิชอบหรือไม่เจ้าหน้าที่ของรัฐก็บอกรับผิดชอบ
นะครับเขาก็ยอมถ้าทางทางนี้จะคิดว่ามันไม่ถูกต้องก็ดำเนินคดีเข้าไป
เขาเชื่อใจเขาเชื่อมั่นว่าเขาทำตามกฎหมาย

เขาก็โดนเรื่องของการละเว้น
ในเมื่อเห็นมีคนทำผิดกฎหมาย
นั่นแหละครับต่างคนต่างรับผิดชอบ
น้องก็ไปไปที่กรรมการของเราเหมือนกัน
แล้วตอนนั้นกรรมธิการตอนนั้นที่ไปทั้งสองฝ่ายกรรมธิการจบกันตรงไหนคะ
จบกันก็คือถ้าสมมุติว่าน้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ชอบ

นะครับแต่เจ้าหน้าที่ของรัฐบอกว่าถ้าไม่ทำเขาก็โดนละเว้น

มีที่พึ่งคือกระบวนการยุติธรรมตามขั้นตอนนะครับที่ศาลให้ศาลตัดสินไป
ว่าของเขาละเมิดผิดกฎหมาย

เนี่ย เขาก็มามาชี้แจงที่ในรายการผม

มันต้องต้องใช้อยู่

กฎหมายที่มีอยู่เนี่ยมันก็มันใช้ได้
ก็อย่าทำกฎหมายอะไรที่มันไม่ให้ทำ

ก็คือผิดผิดเมื่อรู้ว่าผิดกฎหมาย

ข้อหาที่ยัดมาได้สัดได้ส่วน
กับสิ่งที่เราได้ทำหรือเปล่า
การที่ออกหมายจับโดยที่ไม่มีหมายเรียกก่อน

ให้กับคนที่เขาถูกดำเนินคดี

ไม่ได้มีอิทธิพลไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน

มันถือว่าเป็นคดีความมั่นคงนะครับ หนึ่งร้อยสิบหก
เป็นคดีความมั่นคงที่คุณยัดให้กับคนที่เขามาชุมนุม
พูดปากพูดแค่มีมีแค่ไมค์กับสมองอะ

คุณใช้ข้อหาหนักขนาดนี้ได้ยังไง
ไอ้ไมค์กับปากเนี่ย มันไปทำผิดกฎหมายไหม

ทำให้คนเขาเสียหายไหมสถาบันเสียหายไหม
ต้องดูตรงนี้ไมค์ก็จริงปากก็จริง
คนติดคุกเพราะป่าก็เยอะ
คนยิงโดนยิงตายเพราะป่าก็เยอะ นะครับ
เพราะปากไปพูดอะไรไปละเมิดใคร นะครับ
ส่วนของน้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐ

กฎหมายปกติมีดำเนินคดีเจ้าที่ของรัฐเลย อืม
ถ้าไม่ทันใจอย่างน้องอยากชอบเร็วเนี่ย

ผมคิดว่ากรรมาธิการ

ตกลงว่าที่ศาลรัฐธรรมนูญบอกตกลงชุดคุณศิระหรือว่ากรรมาธิการยังทำหน้าที่

เรียกฮะคือนี่น้องอาจจะเข้าใจผิด

มี ผลบังคับตามรัฐธรรมนูญ
อย่างเช่นน้องอาจจะเข้าใจผิด
เราเรียกผู้การ พลตำรวจตรีผู้การเนี่ย อืม ค่ะ

ถึงท่านนายกรัฐมนตรี ก็สั่งลงมาแล้วว่าต้องให้ความร่วมมือ
โทษเท่านั้นเอง ค่ะโทษทีเดียนไปแทรกคุณ
เมื่อสักครู่นี้คุณจะจบว่าไงคะ คืออย่างการที่เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย
หรือเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยยัดข้อหาเนี่ย
อย่างที่บอกครับเนื้อหาของข้อหามันหนักหน่วงแล้ว

คนที่เขาเห็นต่างทางการเมืองกับผู้มีอำนาจณปัจจุบัน
ในขณะที่การบังคับใช้กฎหมายกับอีกฝากฝ่ายหนึ่งที่

มีคำขู่ว่าจะใช้ความรุนแรงหรือแม้กระทั่งใช้ความรุนแรงไปแล้ว
มันก็ไม่ได้เข้มข้นเท่ากับที่บังคับใช้กับพวกเรา
อันนี้ต้องเอาให้ชัดนะครับว่า สรุป แล้ว อ่าอ่าพี่เต๋อ

ต้องการใช้กฎหมายเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย
หรือต้องการใช้กฎหมายเพื่อกันแกล้งกันแน่

วิธีแรกคือดำเนินคดีของเจ้าหน้าที่ของรัฐไป
วิธีสองถ้าน้องบอกว่าอยากเรียกใคร

นะคะคือเอางี้เราลองเปรียบเทียบคือเท่าที่ฟังมาคือน้ำหนักที่เขาพยายามจะพูดคือมันไปตกอยู่ในลักษณะที่ว่าเมื่อถูกถูกเรียกหรือว่าตั้งข้อหาในลักษณะนี้แล้วกับลักษณะการชุมนุมซึ่งเขาเชื่อว่าของเขาเนี่ยไม่อันตราย
ไม่มีอาวุธไม่ได้รุนแรงเนี่ยนะคะเขามองว่าแบบเนี้ย เหมือนจะถูกกลั่นแกล้ง เพราะมันไม่น้ำหนักมันไม่ดุลกัน
มีช่องทางทางกฎหมาย ใช่ไหม อ่า อะงั้นเรียนพูด ต่อนิดเดียวแทรก นิดเดียวก็คือความหมายของเขาก็คือว่า
มันลำบากไงคุณศิระ คือโดนเล่นแล้วแล้วเดี๋ยว เข้าไปเอาตามเนี่ยมัน นาน อ่า คือ คือ คือคือ อย่างนี้ครับ ณวันนี้นะ
จะอธิบายว่าบ้านเราเนี่ย ผมยังพูดเสมอว่าเป็นระบบกล่าวหา อืม
ทุกคนมีสิทธิ์กล่าวหา นะครับถ้ากล่าวหาในสิ่งที่เขาได้รับความเดือดร้อน
เขาเกิดความเสียหาย ได้รับโทษทางอาญาและสิ่งที่เราไม่ได้ทำเนี่ย
เขามีความผิดอยู่แล้ว เราต้องยอมรับระบบของเรากฎหมายของเรา
ต่างประเทศอเมริกาไต่สวน
มันคนละอย่าง เรียนเข้าใจถูกไหมคุณศิระว่า
ส่วนหนึ่งนะคะส่วนหนึ่งในการพิจารณาแล้ว
กล่าวโทษทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเป็นเพราะว่าเนื้อหาที่เขาพูดในที่ที่ชุมนุม มีส่วนค่อนข้างมาก ครับ
เรียนเข้าใจถูกหรือเปล่าเขาเขามั่นใจ
เขามั่นใจเจ้าหน้าที่ของรัฐที่บังคับใช้กฎหมาย
เขามั่นใจว่าสามารถจะแจ้งข้อหาของน้องได้
หรือไม่ใช่แจ้งทุกคนแจ้งกับคนที่ละเมิดกฎหมาย
เขามั่นใจก็ต้องเชื่อในพยานหลักฐานของเจ้าที่
แต่ถ้าทางนี้บอกว่ามันโดนรังแก่ มีหลายคนนะก็ไปฟ้องกลับนะ
ก็ไปแจ้งความดำเนินคดีหนึ่งห้าเจ็ดเยอะแยะไปหมด
ผู้ชมเป็นเพราะว่าเอางี้นะพี่ตรงไปตรงมานะคะก็

คือคุณคิดว่ามีส่วนไหมที่ทำให้ข้อกล่าวหามันเป็นแบบนี้

มันควรจะเป็นเรื่องปกติที่เราสามารถพูดกันได้อย่างตรงไปตรงมาอย่างเป็นเหตุเป็นผล
คือ speed ของใครก็แล้วแต่ครับถ้า
ไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะไม่ใช่เฉพาะมหาศัตริย์แต่หมายถึงคนธรรมดาด้วยกันเองเนี่ย
ก็ไม่ควรจะไปใส่ร้ายหรือว่าพูดจาที่เป็นการละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อยู่แล้ว
แต่ถ้าเกิดเราพูดถึงสิ่งที่มันเป็นอยู่พูดถึงกฎหมายพูดถึงพระราชอำนาจ
พูดถึงพระราชหน้าที่มันขยายมากเกินกรอบของระบอบประชาธิปไตย อันนี้ผมว่าเราต้องพูดได้
แล้วการยัดข้อหาคือการกลั่นแกล้งต่อให้เราพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์แต่ถ้าเราพูดในกรอบของกฎหมาย
พูดถึงเนื้อหาพูดถึงหลักวิชาการ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ควรจะพูดได้และ

เรียนก็ถามแบบนี้กับทางตัวแทนผู้ชุมนุมเหมือนกันนะคะว่า
คือสิ่งที่ฟอร์ดพูดเข้าใจได้แต่ทีนี้ท่วงทำนองที่เกิดขึ้นจริง
ไม่ใช่เฉพาะบนเวทีแล้วก็บางครั้งอาจจะเกิดขึ้นกับ
จากผู้ที่พูดบางคนด้วยเนี่ยมันไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น
เรียนถามแทนนะคะจะจะพูดแทนคนอื่น
หรือว่าบรรยากาศที่เราเห็นผ่านโซเชียลมีเดียยังไง
เพราะว่ากลุ่มคนที่ออกมาที่ใส่เสื้อเหลืองออกมาทีหลัง
ก็ต้องยอมรับว่าเพราะมันเกิดแบบนี้อยู่หลายครั้ง
เขาไม่สบายใจไม่เห็นด้วยมันถึงเกิดการเผชิญหน้า ครับ
จะมีคนบางคนที่พูดอาจจะมีท่วงทำนองหรือว่าการนำเสนอที่แตกต่างกัน
แบบของผมก็จะมีแบบของผมแบบของเพื่อนอาจจะมีแบบของเพื่อน
ของผู้ชุมนุมอื่นเขาก็มีแบบของตัวเอง
ทีนี้แต่ทางนี้สาเหตุที่บางคนอารมณ์ดูโกรธดูรุนแรง
มันเป็นเพราะอะไรครับเป็นเพราะว่าเราไม่มีพื้นที่ปลอดภัยในการพูดคุยเรื่องพวกนี้มานาน
เรื่องช่วงนี้เราถูกกดทับอยู่เป็นเวลายาวนานครับ
อย่างสมมุติคำนึงอ่าอันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับสถาบันโดยตรง
คำพูดเนี้ยครับ มันเกิดขึ้นเพราะอะไร เกิดขึ้นเพราะอะไร
การกดทับของ การใช้อำนาจของคณะรัฐประหารคสชสืบเนื่องมาถึงรัฐบาลปัจจุบัน
มันกดทับคุกคามสิทธิเสรีภาพของประชาชน มีการกระทำที่รุนแรงต่อประชาชน
ดังนั้นมันไม่แปลกครับที่สิ่งที่ถูกกดทับมาอย่างยาวนานแล้วมันจะระเบิดขึ้นมา
แต่พอมันระเบิดขึ้นมาแล้วเนี่ยการที่เรายิ่งไปจับเขายิ่ง
ทำให้เขามีความลำบากมากขึ้น มันเหมือนกันการล่าน้ำมันเข้ากองเพลิง แทนที่ว่าโอเคมันระเบิดแล้วทำความเข้าใจครับว่าโอเคมันมีความไม่พอใจนะ หาพื้นที่ปลอดภัยคุยกันดีกว่า อย่าง เงี้ยผมว่านี่คือทางออก อืม อะคำว่าโอเค

เห็นคนทำความผิดละเมิดสถาบันที่องค์ที่ประชาชนส่วนใหญ่รักนะครับ
ปล่อยไปอย่างนั้นได้ไง ผมหนึ่งปฏิญาณตนต้องปกป้องสถาบัน
ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ ก็รักสถาบันปกป้องนะครับ
แผ่นดินนี้เราอาศัยพระ บารมีของท่านอยู่ นะครับ
ยังเป็นละเมิดไปเนรคุณนะครับ
ทำเพื่ออะไร พ่อแม่ไม่ได้สั่งสอนอะไรเลย นะครับผม อ่าเอาเอาเอา
ผมไม่อยากให้เรื่องนี้มาคุยในเวทีนี้

เข้าใจค่ะเราเราได้ไม่หมดหรอกที่นี่ก็ได้ไม่หมดเหมือนกัน

สถาบัน เรามีไว้ ซึ่ง สูงสุดของชีวิต นะครับ
แต่เป็นละเมิด บางคนเนี่ยมาจากเมืองจีนไม่มีอะไรมาเลย อ่าอย่างนี้เดี๋ยว
ตอนนี้มีสองสามหมื่นล้าน ยังจะมาปลุกปั่นอีแอบอยู่ข้างหลัง อ่าเดี๋ยว
ให้ละเมิดสถาบันในละคุณแผ่นดิน
คืออย่างนี้ค่ะคืออย่างนี้ถ้าคุณศิราพูดแบบนี้เนี่ยโดยโดย

การที่ พูดเนี่ย กำลังจะถามว่าเราเปิดพื้นที่อื่นที่ไม่ใช่ตรงเนี้ย

ไปดูประการแรกเนี่ย
กฎหมายเพียงห้ามก็อย่าทำ กฎหมายเปิดทำได้อย่าง เช่น อืม อืม
ไปดูพรบการชุมนุม ชุมนุมที่ไหนก็ได้ตามกฎหมาย
ค่ะ ไม่ละเมิดสิทธิ์คนอื่น มันแค่นิดเดียว อืม
คุณทำให้มันคอนเทนต์ดี เหตุผลดี ชุมนุมที่ไหน
จัดอภิปรายที่ไหนจัดสัมมนาที่ไหนมันก็ดังทั้งประเทศ
ดิฉันกำลังจะบวกเข้าไปนิดเดียวกรณีเรื่องของวันที่มีการใช้การสลายการชุมนุม
ในแง่ของการเป็นกรรมธิการเป็นประธานกรรมธิการชุดนี้ด้วยเนี่ยนะคะคุณศิระมี
มีมุมมองต่อการสลายการชุมนุมคืนนั้นอย่างไร คือวันนั้นน่ะ ผมก็คิดว่า
เป็นหลักสากลในการสลายการชุมนุม นะครับอันนี้ในความมุมมองผมนะ ค่ะ
เป็นกรรมการสิทธิมนุษยชนเนี่ย อย่างเช่นมีการเตือนมีการอะไรต่าง
อืมอืม ใช่ไหมครับตามหลักสากล ยิ่งถ้าเปรียบเทียบกับของต่างประเทศเนี่ย
เห็นไหมครับไล่ตีไล่ยิง กันมากกว่านี้ นะครับแล้วก็เขายังบอกว่าสากลเลย อืม
ประเทศเสรีอเมริกาก็ทำฝรั่งเศสก็ทำ ของเราแค่ใช้น้ำนะครับ
ยิงก็ยิงจากข้างบนก่อนเตือนนะครับแล้วก็เขาห้าม ห้ามชุมนุม
กฎหมายห้ามยังทำถามว่าไม่ทำอะไรซะเลย ได้อย่างไร
เพราะฉะนั้นในมุมของการเป็นประธานชุดกรรมธิการชุดนี้
ศิราไม่ได้รู้สึกว่ามันเกินกว่าที่ควรจะเป็นถูกไหมคะ
ส่วนหนึ่ง ทนายสิทธิชนก็เข้ามาร้องที่ผมแล้ว
ก็ชี้แจงไปแล้วไม่มีปัญหาที่จะค้างแคลงใจของ ทนายศรีวิชน อืม
ชัดเจน เรียนถามกลับมาที่คุณคือดีกรีของการเรียกร้อง
เราเราไม่รู้ว่าในพฤศจิกายนถึงต่อธันวาคม
โดยเฉพาะเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญมันจะช่วยข้างนอกสภาแค่ไหนเดียนไม่ทราบ
แล้วก็ไม่รู้คณะกรรมการปรองดองสมณฉันซึ่งคุณประกาศว่าคุณไม่เข้าร่วม
ถ้าสมมุติจะดึงเวลาออกไปเนี่ยนะคะเรียนก็ไม่รู้ว่าตกลงแล้วมันจะเหลืออะไรบ้าง
คำถามคือผู้ชุมนุมได้เตรียมรับไว้ไหมเช่นขออนุญาตนะคะอย่าหาว่าดูแคลนกัน
เช่นบรรยากาศมันอาจจะเริ่มแผ่วไปแล้ว เหนื่อยล้าแล้วนะคะ
เขาเปิดช่องแล้วก็ไม่สำเร็จเช่นในสภาเขาเปิดช่องแล้วไม่ร่วม
ณตอนนี้มันไม่ใช่ movement ที่ผูกขาด การขบวนการเคลื่อนไหวตอนนี้ไม่ได้ผูกขาดอยู่ที่คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง หรือชื่อภายใต้องค์กรใดองค์กรหนึ่งอีกแล้ว ตอนนี้ลักษณะของการเคลื่อนไหวมันเป็นลักษณะของแกนนอน อืมอืม อืม
ดังนั้นประชาชนทุกคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงสามารถขึ้นมานำสามารถนัดชุมนุม
สามารถ ที่จะเคลื่อนไหวไปพร้อมๆกันได้

ดังนั้นผมคิดว่าในส่วนของผมผมคิดว่าถ้าเกิดในสภายังไม่มีความเคลื่อนไหวใด
แล้วก็บริหารประเทศโดยใช้วิธีการแบบเดิม
การเคลื่อนไหวจะดำเนินการต่อไป
อันไหนอันไหนคิดว่าจะลดทอนการตัดสินใจของเราได้มากกว่ากันระหว่าง
ซึ่งซึ่งดิฉันคิดว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะว่าเรียนฟังจากฝั่งรัฐบาล

คือคืออย่างนี้ครับ ทำไม ธรรมชาติสร้างเราให้มีตาสองตา มีหูสองหู
คือต้องไปมองคนอื่นด้วยไปฟังคนอื่นด้วย
สิ่งที่เราคิดอาจจะถูกหรือไม่
เหรียญทุกอย่างมีสองด้านนะต้องมองให้ครบทุกด้านว่า
เสียงของพวกเราเนี่ยมีกี่คน นะครับเสียงที่เขาเขาไม่คิดเหมือนเราน่ะ
มีจำนวนเยอะกว่าไหม ถ้าบอกว่าอยากจะตามใจของเราเองนะ
พี่แนะนำไปหาเกาะเกาะหนึ่งไปตั้งอาณานิคมเป็นของตัวเอง
อยากได้อะไรทำกันเลยแต่ตรงนี้มันอนานิคมของประเทศไทย
ปกครองกฎหมายในประเทศไทยมีรัฐธรรมนูญซึ่งปกครองทั้งประเทศ
แล้วเราบอกไม่เอานู่นไม่เอานี่เอาแค่ฟังของคนกลุ่มของคุณของน้องทั้งหมดเนี่ย
ไปหาเกาะอยู่ หรือไปอยู่คิดว่าเมืองวันไหนประเทศไหน
ต้องอยู่ใช้กฎหมายไทยอยู่ภายใต้รัฐมนูล นะครับ
แต่ถ้าใครละเมิดของของพวกเราเนี่ยก็ไปแจ้งความดำเนินคดีเขา
เพราะละเมิดกฎหมายหลายกรรมหลายวาระ ยิ่งแรงขึ้นไปยิ่งใช้คำพูด
บอกไปแค่แค่ปาก ปากเป็นอาวุธ ไม่ได้ทำร้ายคนอื่น
ทำร้ายคนอื่นเสร็จมันต้องย้อนทำร้ายตัวเองเขาเป็นห่วงว่า กลัวจะจบที่คุก
ก่อนอื่นนะครับต้องบอกว่ามาตราสามเก้ารัฐมนูลที่คุณอ้างกันนักหนาเนี่ยบอกว่า
การจะเนรเทศคนอื่นให้ออกนอกราชอาณาจักรเนี่ยเป็นการที่กระทำไม่ได้นะครับ
ก่อนที่จะบอกว่าคนเห็นต่างไล่ออกนอกประเทศไปไปตั้งเกาะนี่คือคุณกำลังละเมิดรัฐธรรมนูญนะ
คุณเป็นประธานคณะกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรม และสิทธิ มนุษยชนนะครับ อะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาจบก่อนอะอะอะ
อีกอย่างนะครับคือ การที่บอกคุณบอกว่าการที่มีการสลายการชุมนุม
ในขณะที่การชุมนุมเป็นการนั่งอยู่เฉยๆ แล้วมีเวลาเลิกที่แน่นอนไม่ได้ปักหลักค้างคืนด้วยซ้ำ
คุณบอกว่าเป็นเรื่องปกติเป็นหลักสากลนี่ผมก็คิดว่าเอ๊ะเรามีเอ่อ
ประธานคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับสิทธิมนุษยชนอย่างนี้ได้ยังไง โอเค
ผมชี้แจงหนึ่งวันนั้นมีการเตือนไหมมีการแจ้งไหมให้ให้
ให้หยุดการชุมนุม นะครับ มีการแจ้งไหม ว่าผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายอยู่ เขากำลังจะใช้บังคับใช้กฎหมายอยู่

ทนายศรีวิชนก็มาชี้แจงที่ผม
ก็ไม่ติดใจทำตามขั้นตอนสากล

ที่ผมบอกว่าถ้าคุณไม่ยอมรับในน้ำนูลในราชจักรไทยเนี่ย
แม้กระทั่งพระมหากษัตริย์เนี่ยก็อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ

ผมแนะนำไปสิ่งที่คุณอยากชอบอยู่ตรงไหน

ไม่อยู่ภายใต้กฎหมายประเทศไทยนะครับ
ถ้าคุณอยู่คุณต้องอยู่ภายใต้น้ำนูนเท่านั้นแหละ
คือเราก็ไม่เข้าใจว่าเราไปอยู่ภายใต้รัฐมนุนตรงไหนนะ
เพราะว่าเมื่อ หกถึงเจ็ด ปีก่อน
มีคนคณะหนึ่งพยายามฉีกรัฐธรรมนูญ
อันนั้นคือคนที่ผิดจริงที่ผิดยิ่งกว่าพวกเราไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่านะครับ
แล้วข้อเสนอของเราทุกข้อเป็นไปได้ตามกลไกตามรัฐธรรมนูญ

อยู่ที่ว่าผู้มีอำนาจจะเปิดใจและรับฟังเรามากแค่ไหนเท่านั้นเอง
จะต้องคือเนี่ยเป็นการตั้งทงแล้วปิดใจว่าพวกเราจะต้องเป็นคนที่ล้มล้าง
พวกเราจะต้องเป็นคนชังชาติจะต้องเป็นคนก้าวร้าว
จริงแล้วเราแค่ต้องการสังคมที่ดีกว่านี้
ข้อเสนอของเราคือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างที่โอบรับทุกคน
โอบรับประชาชนทุกคนให้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจของประเทศนี้
ไม่ใช่ไปอยู่ที่คนใดคนหนึ่ง หรือกลุ่มคณะบุคคลที่มาจากการแต่งตั้ง

คือ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันต้องเป็นต้องก้าวร้าวหรอก
ไม่ต้องไปคิดว่าตัวเองถูกหมดนะครับ
แม้กัน เอ่อมาเอ่อใครที่คนเดียวก็ยังเปลี่ยนแปลงอินเดียได้เลย ใช่ไหมฮะ
นั่งกับสิ่งอหิงสาก็ได้
มันไม่จำเป็นต้องก้าวร้าวไม่ต้องไปละเมิดกฎหมาย

ก็ทำได้และทำให้ประชาชนส่วนใหญ่เชื่อ
ตอนนี้ประชาชนส่วนใหญ่ที่ออกมาเมื่อวานนี้

ว่าถ้าให้ประเมินในฐานะคนที่อยู่ในวงการการเมืองเนี่ยคิดว่าสถานการณ์ถ้ายังมีผู้ชุมนุมฝั่งเรียกร้องอยู่
ก็จะยังมีคนอีกกลุ่มออกมาแบบนี้คู่ขนานกันไปตลอดไหมคะ
คือตอนนี้เสียงดังมาก
ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองทุกระดับเปิดประตู หาทางออก
แต่ทางออกบอกว่ากลัวนู่นกลัวนี่ไม่เข้า
ไม่เข้าประตูที่ที่มาทำหาทางออกปองดองด้วยกัน
อยากแก้ไขอะไร เปิดประตูไม่มา ค่ะ
ผมถือว่าพวกนี้ ให้สังคมประชาชนเสียงส่วนใหญ่ตัดสิน
ครับ ข้อเรียกร้องของเรา
เราก็ได้ประกาศชัดเจนไปแล้วว่ามีอะไรบ้างรายละเอียดเป็นยังไง

ไม่มีการลดข้อ เรียกร้องใช่ไหมเรียกร้อง ครับ
ถ้าคุณบอกว่าโอเคคุณออกมาชุมนุมเพื่อคุณปกป้องสถาบัน

ปฏิรูปสถาบันหมาย ถึงว่า คำว่าปฏิรูป อะคุณอธิบายค่ะ

ปฏิรูป ปฏิรูปคือการทำให้ดียิ่งขึ้นเฉยๆค่ะ
ดังนั้นการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์คือทำให้สถาบันกษัตริย์เนี่ย
สง่างามอยู่สอดคล้องกับระบอบประชาธิปไตย
เพราะสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นของคนไทยทุกคนครับ

คุณอย่าคิดว่าโอเคคุณบอกปากบอกว่ารักอะ
แต่ว่าคุณโหนคุณเอามาเป็นเครื่องมือในการจำกัดคนอื่นเนี่ย

ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณรักสถาบันจริงเนี่ย
คุณต้องมองเห็นแล้วว่าตอนนี้สถาบันเราถูกนำไปใช้เป็นเครื่องมือ
เพราะฉะนั้นการปฏิรูปคือการทำให้สถาบันของเรา
ไม่ถูกใช้เป็นเครื่องมือและเป็นของคนไทยทุกคน
อยู่อย่างมั่นคงสถาพรในระบอบประชาธิปไตย นะ
ตอนนี้ผมผม ผม ว่าสถาบันเนี่ย คนละหนึ่งรอบ สุดท้าย เชิญค่ะ

แล้วไม่ทำให้ครอบครัววงตระกูลโคตรเง่าใครเดือดร้อน

เป็นที่เทิดทูลคนทั้งประเทศ หรือไอ้คนที่กลุ่มหนึ่งที่ ไม่รู้แผ่นดิน
บุญคุณของสถาบันที่ออกมาเรียกร้อง สถาบันทำอะไรให้วงตระกูลพวกที่เรียกร้อง
ปฏิรูปเนี่ย มันเดือดร้อนตรงไหนแล้ววันนี้ใช้สตางค์ก็ยังใช้
รูปสถาบันอยู่เลย ก็อย่าใช้ ไม่มีใครทำทางสถาบันไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเลย
ไม่ต้องปฏิรูปปฏิรูปพวกเราก่อน ปฏิรูปตัวเองก่อน
ของสังคมอยู่ในศีลในธรรมหรือยัง
ปฏิรูปตัวเองก่อนสร้างฐานะสร้างองค์ความรู้
หางานทำเสียภาษีนะครับลดความเหลื่อมล้ำอยากลดความเหลื่อมล้ำ
แล้ววันนี้เป็นไงครับ ไอ้ผู้ต้องหาไปนอนห้องพิเศษ
นะผู้ต้องหาที่มีคดีติดตัวแต่ผู้ต้องหาคนอื่นล่ะ
ป่วยไปนอนโรงพยาบาลในราชธรรม นี่มีความเหลื่อมล้ำไหม
ตัวเองยังไม่ลดความเหลื่อมล้ำเลย นะครับ ตัวเองก็ยังทำ
แค่นั้นเองครับผมผมขอคุณจอมขวัญว่า ไม่อยากพูดถึงสถาบัน
สถาบันให้ไม่ทำให้วงตระกูลใครโคตรเง่าใครมาเดือดร้อน
นะครับแล้วไม่ต้องการปฏิรูปนะครับแค่แค่กลุ่มกลุ่มกลุ่ม
กลุ่มนิดเดียวที่ เขาเดือดร้อนนะครับไม่รู้ว่า ในจะใน
เนรคุณแผ่นดินเนรคุณสถาบันไปถึงไหนเท่านั้นเองครับ
ผมไม่อยากพูดแล้ว ครับ อะเข้าใจ เข้าใจอะ
ปิดท้ายที่ฟอร์ดค่ะ ครับสำหรับคนที่บอกว่าทุกอย่างมัน
ทุกอย่างในบ้านเมืองนี้มันดีหมดแล้ว จะเป็นกลุ่มคนเล็กๆที่ได้ผลประโยชน์
จากสภาวะสังคมที่เป็นอยู่ แต่คนส่วนใหญ่ถูกกดทับมาเป็นเวลาช้านานครับ
คุณจอมขวัญ ตลอดเวลา แปดสิบแปด ปีประชาธิปไตยไทยเนี่ย
หลาย ๆ อย่าง สถาบันพระมหากษัตริย์ ถูกนำไปใช้เป็นข้ออ้าง
เดี๋ยวเขาจบแล้ว เดี๋ยวจบรายการ แล้วจบ แล้วอืมของชนชั้นนำ กลุ่ม เล็กๆของชนชั้นนำกลุ่มเล็กๆครับ
ความเหลื่อมล้ำระหว่างคนรวยกับคนจนประเทศไทยขึ้นแท่นนะครับ
อันดับหนึ่งของโลก นี่ครับ เราจะไว้วางใจให้
โครงสร้างของทางการเมืองและเศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้ต่อไปได้ยังไง
มันถึงเวลาแล้วครับที่เราต้องเปลี่ยนแปลงตอนนี้
ไม่ใช่แค่คนรุ่นใหม่นะครับไม่ใช่นักเรียนมัธยม
คนก็เห็นพ้องต้องกัน มันถึงเวลาแล้วครับ
ที่พลังเก่าที่ครอบงำสังคมไทยมาเป็นเวลายาวนาน
พลังเก่าที่อย่างอย่างอย่างช้าที่สุดก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองห้าศูนย์
มันกำลังเสื่อมสลายครับพี่จอมขวัญ แต่ ตอนเนี้ยโครงสร้างเดิมที่เขาพยายามเอาผม นิด
กดทับเราอยู่ด้วยอำนาจด้วยใช้กำลังบังคับเนี่ย
กฎหมายใช้อาวุธใช้กองทัพใช้คุกตารางเนี่ย
มันยังคงกดเราอยู่ พลังเก่ากำลังจะล่มสลาย
แต่พลังใหม่ก็ยังเกิดไม่ได้ นี่คือวิกฤตการณ์ที่เราต้องหาทางออกร่วมกัน ค่ะ
บ้านเมือง นิดหนึ่ง อ่า นิดหนึ่งคือ อ่า เชิญขอกระชับ เชิญค่ะ
น้องอาจจะเกิดไม่ทันนะครับสถาบันทำอะไรไว้บ้าง
หรือเนื้อวันนี้อาจจะตาบอด ไปดูเขื่อนภูมิพลดูคลองชลประทาน
ไม่ใช่คนคนกลุ่มเดียวนะครับคนทั้งประเทศ
ชาวไร่ชาวนาคนจนสร้างโรงพยาบาลรักษามะเร็งก็เห็นเห็นอยู่
ไม่เห็นเลยเหรอว่าสถาบันเนี่ยไม่ได้จะมีผลประโยชน์เฉพาะคนกลุ่มเล็ก
กลุ่มเดียว คนทั้งประเทศนะครับ ค่ะ
ค่ะได้เท่านี้เนาะคุณศิระได้ได้ไม่มากกว่ากันคะเชิญค่ะ ครับ
คืออย่างที่บอกครับที่ผ่านมา มันถึงเวลาที่เราต้องหาทางออก
นำพาประเทศไปสู่ระบอบประชาธิปไตย เราเห็นว่าทุกวันนี้มีปัญหาครับ
แต่ตอนนี้มันมีปัญหาเราก็ต้องแก้ปัญหา
มันไม่ใช่การทวงบุญคุณมันไม่ใช่การละเมิดบุญคุณอะไร
แต่มันคือการนำพาบ้านเมืองไปข้างหน้า พูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผลครับ ขอบคุณครับ
หมดเวลาเอาอย่างนี้นะคะคือยังไงขอบคุณทั้งสองท่านที่ทำตามข้อตกลง
คุณศิระที่ฉันทราบว่าคุณศิระอยากจะพูดแต่อย่างน้อยคุณศิระไม่ละเมิดข้อตกลงที่เราทำกันไว้นะคะ
วันนี้หมดเวลาของรายการขอบคุณทั้งสองท่านค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ